คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์คนร้ายใช้ปืนปลอมจี้พนักงานร้านสะดวกซื้อ
แน่นอนทุกร้านเขามีกล้องวงจรปิด
ก็เลยมีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะมาแล้ว
โอ้โหแล้วมาประชิดตัวพนักงานขายแบบนี้นะคุณนะ
กล้องวงจรปิดภายในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมือง
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจับภาพขณะที่คนร้ายเนี่ย
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีดำสวมเสื้อแขนยาว
สีดำใช่ไหมฮะแล้วก็คลุมสีเขียวไหม
แล้วก็ใส่ผ้าใบเดินเข้ามาที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ

ประชิดตัวพนักงานขายใช้ปืนจี้ชิงทรัพย์
เอาเงินจากพนักงานขายที่เป็นผู้หญิงไป
และคนร้ายก็ได้เงินไป สี่พัน บาทนะครับ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีไปนะครับ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ มีนาคม

ได้หลักฐานมาอยู่แค่นี้นะฮะแต่ว่าทำงานเต็มที่ครับ
ชุดสืบสวนสพเมืองร้อยเอ็ดได้ลงพื้นที่หาข่าว
กระทั่งทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายกรกฎมั่งมีอายุสามสิบปี
เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทีนี้ฮะจากการสืบหา
เบาะแสคนร้ายก็เลยทราบว่านายกรกฎเนี่ย
หลบหนีไปกบดานที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ข้ามจังหวัดไปแล้วก็เลยประสานชุดสืบสวน
ของสพศรีสเกตร่วมกันติดตามจับกลุ่มตัว
สองสพทำงานด้วยกันเจอคนร้ายสิครับจับกลุ่มตัวได้ครับ
ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพว่าตกงานไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ก็เลยคิดสั้นก่อเหตุใช้ปืนปลอมจี้ชิงทรัพย์จนถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ตำรวจก็ควบคุมตัวนะฮะจากสพศรีสะเกดมาที่สพเมืองร้อยเอ็ด
เจ้าของพื้นที่เจ้าของคดีนะฮะเพื่อสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป